คุณผู้ชมพาไปที่อ่างทองกันหน่อยค่ะไปดูงานศพงานหนึ่ง
คือที่งานศพเนี่ยเขามีการจัดไก่ชนนะอยู่หน้าเมนเลย
คนที่ไปร่วมงานก็คือฮากันเพราะอะไรรู้ไหมคะ
คุณตาที่เสียชีวิตแล้วเป็นเซียนไก่ชนระดับหมู่บ้าน
แล้วลูกหลานเนี่ยก็เลยจัดชนไก่หน้าเมนเลยค่ะเป็นการไว้อา
โดยที่หน้าเมนวัดสุธาดลที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็มีงานชาปนกิจศพของนายบรรจงเฉลยมักอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ
ลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยก็มีการตั้งสังเวียนไก่ชนหน้าเมนเลยค่ะ
คนที่ไปร่วมงานชาปนกิจศพก็ฮือฮากันนะคะ
โดยนายบรรจบลูกชายแล้วก็เป็นผอโรงเรียนบางเสด็จวิทยาคม
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อประกอบอาชีพทำนา
แต่เวลาพ่อว่างจากการทำนาก็จะเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริม
แล้วก็มีไก่ชนอยู่หลายตัวค่ะไปแข่งแล้วก็ชนะหลายครั้งด้วยนะ
จนคนในหมู่บ้านเขาจะรู้กันว่าคุณพ่อเป็นเซียนวงการไก่ชน
ฉายาคือเซียนไก่ชนจากซุ้มบ้านอิด แล้วพ่อเนี่ยชอบเลี้ยงไก่ชนไว้เยอะ
เพื่อนรุ่นเดียวกันรุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาอยู่ในวงการไก่ชน
ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันดังนั้นเมื่อพ่อเสียชีวิตด้วยโรคชรา
ก็เลยจัดสังเวียนชนไก่ขึ้นมาให้คนร่วมงานได้ชมได้ชมหนึ่งคู่
สายพันธุ์ของไก่ชนเนี่ยนะคะตัวหนึ่งเนี่ยคือเจ้าประดู่เงิน
ตัวหลักพันเป็นของพม่า
ก็ใช้เวลาชนไก่ประมาณยี่สิบนาทีคุณผู้ชม
ปรากฏว่าทั้งเจ้าประดูกเงินและเจ้าสาซ่าเสมอกันค่ะ
คนที่มาร่วมงานศพก็เฮ่เชียร์กันอย่างสนุกสนาน
เพราะว่าการจัดไก่ชนครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับคุณพ่อวัย แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ